คนเรามันต้องมีความเชื่อแล้วก็ต้องมีความฝัน
หกล้มคุกคานเข่าพังสักเท่าไหร่
งั้นต้องหาหมอเออเอ้า
พูดถึงความเชื่อก็อาจจะเป็นเรื่องราวของดวงชะตา
ที่ผ่านมาเนี่ยนำเสนอกันไปหลายศาสตร์เลยนะคะ
วันนี้มีอีกศาสตร์หนึ่งมาแนะนำคุณทั้งสองคน

แต่ที่ว่าเนี่ยค่ะคือการดูดวงแบบไพ่มาจอง ไพ่มาจอง

ที่เขาช่วยดูเรื่องของเรื่องไพ่มาจองกันเลยค่ะ

แต่ถ้าหากว่าช่วงนี้ใครกำลังเครียดอยู่

เพื่อเป็นการเช็คดวงวางแผนชีวิต

จะเป็นยังไงตามไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ
ไพ่มาจองหรือไพ่นกกระจอก
เป็นการดูไพ่ที่มีรากมาจากสังคมเกษตรกรรม

แล้วผนวกกับความรู้ด้านอื่นของจีน
ผ่านตัวไพ่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัว
พร้อมด้วยกระดานนภาสิบสามตำแหน่งค่ะ
ต่อยอดการตอบโจทย์ของผู้มาทำนายได้หลากหลายเลยนะคะ
ซึ่งการดูดวงทั่วไปแบบวันเดือนปีเกิด

ว่าใครวาสนาเป็นอย่างไร
แต่ตัวไพ่มาจองนั้นจะให้รายละเอียด

และบทสรุปของการแก้ปัญหาด้วย
แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จีน

ได้เวลามาดูดวงอีกหนึ่งรูปแบบแล้วนะคะ
นั่นก็คือไพ่มาจองหรือไพ่นกกระจอก
ตอนนี้อยู่กับอาจารย์ฮั่นมาจองแล้วนะคะ

อาจารย์คะอยากจะรู้จังเลยว่าอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้านิ้วเนี่ย ครับ
มันสามารถช่วยดูดวงเราได้อย่างไร
ไพ่มาจองคนไทยก็รู้จักกันในชื่อไพ่นกกระจอกแหละครับ
ทีนี้ดูยังไงคล้ายๆแบบเสียงทายอะ
เขากำเนิดมาจากการดูดวงดาว
ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มกลุ่มเล็ก

ชุดก็เหมือนสามลักษณะ
ผมเชื่อกลุ่มไม้ไผ่เนี่ยเขาเป็นตัวแทนของสังคม

อันนี้จะเป็นอีกสังคมหนึ่งก็คือค้าขาย

กลุ่มพระใหญ่จะอิงเกี่ยวกับทิศทาง

จะมีตัวนี้ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป

ถ้าดูดวงตรงนี้จะใช้แทนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สามารถดูได้สำหรับคนทำงานอะไรก็ได้ทุกกลุ่มอาชีพ

ครับ ได้เลยนะต้องทำอย่างไรคะจะเริ่มดูดวง

ถ้าตอนดูจะคว่ำหมดเราก็จะจะตั้งจิตแล้วก็จะเลือก
ก็จะเลือกไปวางไปตามผัง
ผังดาวต่างๆ ตามคำถามที่อยากจะรู้
ประมาณ นั้นครับผมได้เลย ถ้าอย่าง นั้นเราเริ่มกันเลยค่ะอาจารย์
ครับ
นี่คือผังที่ทำขึ้นมาสมมุติว่าเป็นตำแหน่งดวงดาวต่างๆ
เลือกเม็ดไหนก็ได้วางตามตำแหน่งตรงไหนก่อนหลังก็ได้

แต่ละระบบมันจะมีดาวศูนย์กลาง
ดาวตัวนี้ศูนย์กลางก็หมายถึงภาพรวมในพื้นดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
ตัวนี้ได้ไพ่ทิศใต้ได้ไพ่ใหญ่นะ
ทิศใต้ของจีนจะเป็นทิศที่รุ่งเรือง
ความหมายของตัวไพ่ก็หมายถึงความรุ่งเรือง

ภาพรวมก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ
ตะวันออกยังหมายถึงบุคลิกภายนอกภายใน

ตรงนี้หมายถึงการแสดงออกอาชีพการงาน

แล้วก็หุ้นส่วนคู่ครอง

รุปสรุป อันนี้คือเราดูเฉพาะเรื่องของเจ้าชะตาเท่านั้น ว่า ใช่ใช่

พื้นดวง อือฮึ ใช่ ครับ ตอนเริ่มเกิดมาพื้นดวงเป็นยังไงช่วง ชีวิตเป็นยัง ไงบ้าง แล้วคราวนี้ก็ถ้า

อาจารย์ท่านอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่สนใจศาสตร์ดูดวงแบบนี้ไหมคะ จริง

ดูดวงก็คล้ายๆพยากรณ์อากาศ
ให้เราเป็นแนวทางอย่างฝนจะตกเราก็พกร่ม

ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น ใช่ใช่

สามสิบ สามสิบ ยังมีพลาด

จีสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ด

ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็ต้องฝ่าฟันเองแล้ว

แล้วจะเจออะไรแล้วคุณพร้อมที่จะเจอแค่ไหน

มันจะเป็นดวงในอนาคตต่อไปด้วย

เป็นการอีกหนึ่งการทำนายทายทักแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราได้ผลลัพธ์
ไปสู่เป้าหมายที่สุดคือการลงมือทำนะคะ

ขอบคุณครับ อ๋อ